ไปดูกันที่ข่าวต่อไปกันบ้างคุณ
ไปสิ ไป

เดี๋ยวให้เพย์ภาพกันก่อนเลยละกันนะ
ต้องบอกว่ายกธรรมเนียบให้กับว่า
สาวคนนี้ที่รักแฟนขึ้นชื่อมากเลยนะ

เดี๋ยวไปดูกันด้วยกันนะคะว่าเมื่อวานไปเดินห้าง
ทำพฤติกรรมอะไรไว้จนคุณหนิงเนี่ยอดรนทนไม่ไหว

นั่นแน่ทำอะไรอยู่
หน้าแบบนี้ต้องทำอะไรชั่วร้ายแน่
พ็อกเก็ตบุ๊ก อะไรพ็อกเก็ตบุ๊กอะไรยอดเลยอะ
สตั๊ดติดฝัน สตั๊ดติดฝัน โอเคป่ะ ของใคร

มหากรรมการขายของหรือเปล่าอันนี้ฉันไม่แน่ใจ
แต่ว่าแฟนทำอะไรคือคุณเมย์เห็นดีเห็นงามเห็นชอบไปหมดนะคะ
ช่วยกันขายของเพราะว่าเนี่ยคุณเจชนะทิพย์เขาเพิ่งออกพ็อกเก็ตบุ๊กเล่มแรก
แต่ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยบอกได้เลยว่าการันตีได้ชัดเจน
ว่าหวานเสมอต้นเสมอปลายนะฮะตัวอยู่ไกลแค่ไหนก็ไม่มีปัญหาค่ะ
เพราะว่าเมพิชชนาธิ์ทำหน้าที่ได้ดีไม่มีขาดตกบกพร่องค่ะ
ขณะที่คุณหนิงเนี่ยเห็นแล้วแบบหมั่นไส้ในความน่ารักของน้องสาว
ทนไม่ไหวถ่ายคลิปอัดซะเลยเอาไว้เป็นหลักฐานนะฮะ
แล้วก็มีข้อความแซวขำด้วยว่าเห็นหน้าแบบนี้ไม่จับโปเกมอนก็จับโปเจมอน
แต่ที่แน่ค่ะก็มาเฉลยเอาช่วงท้ายนะครับ
ตามหาหนังสือขายดีไม่ได้เดินเล่นเกม
แถมยังช่วยลงโปรโมทพร้อมกับแท็กหาหวานใจด้วยว่าหนังสือขายดีดี
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าที่ขายดีพิมพ์จนแทบไม่ทันเนี่ย
เป็นเพราะว่าสาวเมย์เขาช่วยกว้านซื้อจนหมดตลาดแล้วหรือเปล่านะคะ